ต้องบอกว่าการเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา

โอ้โหตื่นเช้ามาฟีดเด้งเนี่ย

เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่หลายคนอยากรู้

รวมไปถึงนะคะในกลุ่มเพื่อนทั้งห้าคนเนี่ยค่ะ

เป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมค่ะ
ได้ออกมาเปิดใจถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นครั้งแรกค่ะ
พร้อมเพื่อนอีกหนึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
ประเด็นที่เธอได้ชี้แจงกับสื่อมวลชน

คืนนั้นเป็นเรื่องของอุบัติเหตุจริง

การลงเรือคืนนั้นเป็นการรับงานอะไรหรือเปล่า

รับงานทานข้าวรับงานแบบว่าเอ็นหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งคุณกระติกนะคะก็ย้ำชัดนะคะว่าการลงเรือคืนนั้น
ไม่มีเรื่องของงานมาเกี่ยวข้องเด็ดขาดค่ะ
เป็นเพียงการนัดทานข้าวสังสรรค์ทั่วไปค่ะ
ยอมรับว่าสมาชิกบนเรือหลายคนไม่ได้รู้จักกันค่ะ
ต่างเป็นเพื่อนของเพื่อนที่เพิ่งจะมารู้จักในคืนนั้นจริงนั่นเองค่ะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนมุ่งเป้าไปยังคุณกระติกนะคะว่า
เป็นคนที่มีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่านะคะ

เธอบอกว่าเธอเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ไม่มีทางทุบหม้อข้าวตัวเองเด็ดขาด
ไม่มีแตงโมก็เท่ากับเธอไม่มีงาน

สินของแตงโมอาจจะตกไปที่ลูกบุญธรรม

ยืนยันเลยนะคะว่าไม่มีทางเป็นอย่างนั้นแน่นอน

ระบายความอัดอั้นที่ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์

แล้วก็ผู้จัดการส่วนตัวด้วยค่ะ
คุณวิวอะนึกออกไหมเออแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้นะคะบทสัมภาษณ์ครั้งนี้
การแถลงข่าวครั้งนี้นะคะโอ้โหมีคนพูดถึง
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์หลายประเด็นมากเลยค่ะ

คือเราไปสัมภาษณ์คุณโมอามีนานะคะ
เขาก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณแตงโมเนี่ยค่ะ
รับเลยนะคะว่าไม่อยากเชื่อจริงว่าโมจะเสียชีวิตแล้วค่ะ
อีกทั้งเธอยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่า

ซึ่งเมื่อวันก่อนเธอก็ได้เปิดใจนะคะว่า

ไปฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ เราแค่อยากได้ความเป็นธรรมให้พี่เรา ถ้ามันจะไม่ปกติ ถ้า
มันเป็นอุบัติเหตุปกติเราจะไม่อะไรเลย ก็รอต่อไปรอรอสำนวนคดีต่อไปค่ะถ้าไม่มีสติพี่ก็ต้องยอมรับในสิ่งที่พี่ทำก็หันมีสติแล้ว
ก็ยอมรับซะ แค่นั้นเองเวรกรรมมีจริง ก็ ยังไงก็หนีไม่พ้นต่อให้พวกคุณจะใช้สมมุตินะอำนาจมืด บารมีหรืออะไรก็ตาม เอ้ยเหนือฟ้ามันยังมีฟ้า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใครเจ๋งกว่าใคร

เหมือนกับคุณโมอามีนานะคะว่า

มีใครมาแทรกแซงไหมอะไรอย่างนี้
หรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยค่ะที่เขาไปออกรายการกันนะคะ
ท่านหนึ่งพูดได้เนอะคุณโรเบิร์ตที่อยู่บนเรือด้วยก็ความดันขึ้น
หลายคนมันมีข้อกังขามากจริงนะคะ
เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอีกทีแต่ว่ารายละเอียดเกี่ยวกับพิธีทางศาสนานะคะ
ทางสื่อมวลชนค่ะก็ได้รับแจ้งทางคุณแม่ผ่านคุณแม่นะคะว่า
ตอนนี้ค่ะทางพี่เอสุปชัยได้ให้เลขาส่วนตัวติดต่อมาค่ะ
เพื่อขออาสาจัดงานให้น้องสาวคนนี้ให้สวยงามแล้วก็งดงามที่สุดค่ะ
ซึ่งกำหนดพิธีจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคมนะคะ
ที่โบสถ์ในสุขุมวิทย์สามสิบหกนั่นเองแหละค่ะ
และหลังจากนั้นนะคะในวันที่ สิบสี่ มีนาคม
ก็จะมีพิธีประกอบพิธีชาปนกิจที่คริสตจักร

ซึ่งเป็นที่เดียวกับพิธีทำศพของคุณพ่อแตงโมนั่นเองนะคะ
ก็เป็นข่าวเศร้านะคะอีกข่าวหนึ่ง

แล้วก็อัปเดตล่าสุดเลยเนาะต่อเนื่องเลยนะคะ
หลายคนคงติดตามอยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้คงจะดูผ่านเพจอยู่นะคะก็เอ่อ
คนที่อยู่บนเรือทั้งสี่ท่านนะคะก็คือคุณแซนคุณกระติกนะคะ
คุณจ๊อปรวมไปถึงคุณปอนะคะก็ได้ออกมาเปิดใจไทม์ไลน์ต่างนะคะ
ก็คือในรายละเอียดส่วนต่างเดี๋ยวติดตามได้ในช่วงข่าวเย็นนะคะ
รวมไปถึงไทยรัฐนิวโชว์ของเราด้วยก็เป็นเรื่องที่หลายคนสนใจ
ส่วนตัวเนี่ยค่ะก็รู้จักกับหลายคนก็มีข้อมูลหลายอย่างที่เราต้องตามหาความจริง
แล้วก็ย้ำนะคะว่าอยากให้ติดตามตามแบบสื่อกระแสหลักนะคะ
เพราะว่าคือมันจะมีเพจแล้วมันก็จะมีลักษณะของการปั่นข่าว
แล้วก็จะมีของแบบเฟซบุ๊คอย่างล่าสุดคุณเบ้นพริกไทยที่โพสต์
ก็เป็นเฟซบุ๊คที่ไม่ใช่ของคุณเบนพริกไทยอีกที
อันนี้เล่าสู่กันฟังว่าเวลาจะดูข่าวอะไรก็คือแบบว่า
กระแสหลักดี ใช่ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะชั

ดูไทยรัฐแล้วกันนะเราคัดเรากรองมาให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ